ช่องทางไลน์ด้วยนะส่งมาเดี๋ยวจะอ่านด้วย

วันนี้ผมมีเรื่องดีมานำเสนอนะครับ
เป็นเรื่องราวแห่งความสำเร็จมาบอกต่อกัน
เรื่องของเรื่องเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวล่าสุด
เขาสามารถขยายพันธุ์สัตว์ที่หายาก
อย่างเช่นลูกขางห้าสี

ข่างแล้วมันหมุนติ้วติ้วติ้ว

ลูกข้าง จะเป็นลูกข้างอีกแล้ว

ลูกข้างห้าสี

ติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยาก
ลูกข้าง
เนี่ยลูกข้างแต่ถ้าลูกข่างมันจะแหลม หมุนติ้วติ้ว

ไปดูลูกคลั่งห้าสีครับคุณผู้ชมฮะ
ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเพศเมียนะคุณผู้ชมนะ
กำเนิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

บอกเลยนะเกิดมาจากพ่อที่ชื่อว่า

และแม่ที่ชื่อตัวเล็กอายุเก้าปี

ถือว่าเป็นสัตว์หายากนะคุณผู้ชมนะ

สวยงามที่สุดในโลกเลย

ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคุณชิสาน้องใบตอง

ทำการขยายพันธุ์ลูกข้างห้าสีได้

ประเทศไทยเนี่ยในตามธรรมชาติเนี่ย
ไม่สามารถพบสัตว์ชนิดนี้ได้แล้วนะ

หรือประเทศเวียดนามและลาวเท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เป็นสัตว์ที่หายากจริง

แล้วมันก็ใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วทาง
องค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่าโลกนะครับหรือว่า ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยเขาจัดให้อยู่ในประเภทบัญชีแดงเลยนะซึ่งหมายความว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ห้ามซื้อขายผิดกฎหมายเด็ดขาดเลยนะครับและผมได้นำภาพไป
ผู้ชมได้ดูกันผ่านทางหน้าจอแบบนี้เนี่ยฮะอยากให้ดูความน่ารักนะครับ
แล้วก็ชื่นชมเจ้าลูกข้างห้าสีพร้อมกับครอบครัวโอ้โหเป็นไง
น่ารักน่ารักคือโตมาแล้วสีมันยิ่งชัดนะ
นี่แล้วดูความน่ารักน่าเอ็นดูของมัน
เหมือนลิงเนอะ ถ้าอยากจะไปเที่ยวถ้าอยากจะไปผมว่าโทรไปสอบถามเขาก่อน
ว่าเขามีมาตรการอะไรยังไงนะครับในการที่จะเปิด
รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะจ๊ะ